แก๊งสามช่าของเขาแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมนะคะ
เพราะว่าสามคนนี้ไม่ทิ้งกันเลยไม่ทิ้งกันเรื่องอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ
จากสถานการณ์เรื่องการติดเชื้อโควิดนะนะ
ทำเอาเหล่าแฟนคลับเป็นห่วงว่าเอ๊ะสามคนนี้จะติดหรือเปล่า
โควิดไหมนะซึ่งก็น่าจะทำเอาหลายคนหายห่วงนะคะ
เพราะว่าพี่โหน่งเนี่ยเขาได้ทำการวีดีโอคอล
ถามสาธุสุขดิบค่ะของเพื่อนแก๊งสามชาติทันที
พร้อมทั้งยังโพสต์ภาพบอกเล่าเรื่องราวผ่านไอจีส่วนตัวด้วยนะ
เริ่มจากวิดีโอโทรหาพี่เท่งก่อนเลย

ไม่ต้องห่วงนะพงศักดิ์ชูศักดิ์เนี่ยสบายดี

พงศักดิ์ก็คือชื่อของพี่เท่ง
ชูศักดิ์ก็คือชื่อของพี่โหน่งนั่นเอง

เออจากนั้นค่ะก็วีดีโอคอหาตาม่ำ

พร้อมกับบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ
พี่เพชรไทยชูศักดิ์เนี่ยสบายดี
เพชรไทยวงคำเหล่าก็ชื่อพี่หม่ำนะคะ

แซวกันเลยแล้วก็ชื่นชมเลย
มิตรภาพของสามคนค่ะ
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงนะ

ก็ยังเข้ามารายงานตัวเช่นกันว่า
บำเรอศักดิ์ก็ปลอดภัยสบายดีครับ

เรียกว่าเป็นมิตรภาพความน่ารักของทั้งสามคนนะ
ยังไงทุกคนค่ะก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันนะ
ตอนนี้หลายคนโอ้นะชะล่าใจไม่ใส่หน้ากากบ้าง

ไม่ได้นะตอนนี้ก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่
รวมถึงเจลแอลกอฮอล์แล้วก็แอลกอฮอล์ต่างก็ต้องพกด้วย ใช่ค่ะ
ชื่อจริงของทุกท่านเพราะดีเหมือนกันนะ